คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชรบอกเลขที่บ้านกันก่อนไม่ได้จะให้เลขอะไรนะคะแค่อยากแจ้งพิกัด เพราะว่าเจ้าของบ้านบอกว่าหมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยดูหน่อยบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสามทับหก หมู่สามตำบลวังแขมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ
เขาบอกว่าอยู่ดีๆเลือดหยดลงมา เลือดมาจากไหนก็ไม่รู้ อยู่ดีๆไฟลุกพรึบอย่างเงี้ย ไม่มีเหตุผล เลือดเหรอ อ่า คือถ้าไอ้ข่าวที่ว่าเคยมีไฟลุกตามบ้านคนโดยไม่รู้สาเหตุเนี่ยอันนี้เคยเจอ แต่ไอ้เลือดหยด เออเออนี่เพิ่งเพิ่งได้ยิน อ่าครับ เคยมี เลือดหยดด้วย ไงแล้ว เดี๋ยวให้ไปดูคลิปก่อนคลิปภาพที่เห็นว่าอยู่ดีไฟลุกเนี่ยนะคะคือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนละวันกัน แต่ไฟลุกในจุดเดียวกันก็คือในห้องน้ำ อืม

ไปดูภาพกันนะคะ ตำรวจมาดิตำรวจมาดูดิตำรวจมาดูดิ นี่นี่หนูถ่ายคลิปไว้นี่ อุ้ยสายยาง เอาแต่ยางหลบนะ โอ้ เออเออเออถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ สายยางหลบอุ้ย
เอาอยู่ๆมันไหม้ได้ไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยในห้องน้ำเนี่ย ไหม้เองครับ โอ้โหดับดับดับ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้

บอกพอเข้าไปปุ๊บไฟลุกเลย

ค่ะก็น้ำเยอะอยู่ในห้องน้ำ

ว่าเรียกตำรวจเลยเรียกตำรวจเลยก็แสดงว่าเขาก็เหมือนว่าเขาก็พร้อมที่จะให้

ใช่ เพราะเขาก็งงเขาก็อยากรู้อยากจะให้มาตรวจสอบแหละว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ย
แล้วขึ้นแต่ตรงนั้นตะก้าที่ใส่พวก แปรงสีฟันอะไรพวกนี้นะ เออ แปรง ใช่ค่ะ แปลกนะ อะก็ต้องฉีดน้ำดับอะ บ้านหลังนี้ อืม
เป็นบ้านของนายเรวัตเกรดเผือกอายุสี่สิบหกปี นี่เห็นไหมโอ้โห
และนางจันเพ็ญคำศรีอายุสี่สิบห้าปี
มีลูกสาวสองคนคนโตอายุ๒๑คนเล็กอายุ๑๑
ครับแล้วคนเล็กนี่แหละคุณภาคภูมิที่อายุ

แล้วโดนเลือดหยดใส่ตามตัว

เนี้ยแล้วเขาบอกว่ามัน
ลกตรงที่พอเลือดหยดปุ๊บก็จะมีไฟลุกพลึบอย่างเงี้ย
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านค่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
เจอนายชำนาญศรีขจรอายุสี่สิบห้าปีเป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าของบ้าน
นี่อีกจุดนึงเนี่ยใช่ไหมอันนี้อีกวันหนึ่ง
แต่จุดเดียวกันกับเมื่อกี้นี้ ที่เดียวอ่าใช่ที่เดียวกันเลยแต่ว่า
กันอันนี้ไม่แปลงขัดห้องน้ำ ของคนละอย่างละ
ใช่แต่จุดเดียวกัน แปลกไหม เออ
เออเกิดอะไรขึ้น ไปคุยกับลูกพี่ลูกน้องเจ้าของบ้านมา
เดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ
มันเกิดประกายไฟมันลุกทั่วเลยครับ
ลุก ครึ่งชั่วโมงลุกครั้งหนึ่งครึ่งชั่วโมงลุกครั้งหนึ่ง
ประมาณนั้นนะครับลุกตามเสื้อผ้าตามเครื่องใช้ไม้สอยของเขาอะ
ที่เป็นผ้าครับส่วนมากจะเป็นผ้า
ทั้งผ้าห่มหมอนมุ้งทุกอย่างไหม้หมดไหม้หมดครับ
แต่มันจะหน่วงเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงครั้งหนึ่ง
หยดเลือดเนี่ยอย่างที่เขาอยู่บ้านเช่าก่อนย้ายเนี่ยอืม
เขามีอาการมีหยดเลือดก่อน ไม่ใช่ครับ หยดเลือดในตัวเด็ก
ตามตามตามสิ่งของตามที่นอนมั่ง
มุ้งมั่งข้างข้างอะตามพื้นอย่างเงี้ยอืม
อาการนั้นก่อน เขาพอย้ายมาปุ๊บเริ่มไฟลุก
พอหยดเลือดหยดได้สัก สิบห้านาที ไฟลุกเลย
มันจะเกิดประกายไฟ ที่ไหนสักแห่งเนี้ยมันก็จะลุกเป็นควันขึ้นมาเลย
เลือดหยดทุกทุกครึ่งชั่วโมง นี่ที่นงที่นอนตู้เตียงโดนหมด
พอเลือดหยดปุ๊บอีกสักพักหนึ่งจะต้องมีไฟลุกสักที่หนึ่งในบ้าน
คือบ้านเก่าก็มีมาบ้านใหม่ก็มี เขาบอกว่าครอบครัวนี้อยู่บ้านเช่าหลังเก่า
ก็เจอกับเรื่องแปลกก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่าเนี่ย
หยดเนี่ยแดงเนี่ยสีเลือดเลยอะอันนี้คือเลือดที่หยดลงมา
แล้วบ้านหลังเนี้ยเพิ่งย้ายมาอยู่ได้สามวัน หยด นี่ไงน้องอะน้องสิบเอ็ด ขวบเนี่ย
โดนน้องค่ะคือน้องเขาบอกว่าน้องอายุสิบเอ็ดนะอ่า
น้องคนนี้จะโดนตลอดเลย เลือดจะหยดมาใส่ตัวตอนที่นั่งอยู่ในบ้าน ครับ
หยดใส่ไหล่หยดใส่ขาหยดใส่ข้าวของเครื่องใช้
ฝาหม้ออย่างเงี้ยมีรอยเลือดหยดเฉยเลย แล้วก็จะตามมาด้วยไฟไหม้
ถูกใช่ไหมหนึ่งคือไม่รู้ว่าเลือดมาจากไหนเออ
เลือดใครเลือดมาจากไหน แล้วไฟลุกได้ยังไง
ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง ขนาดในห้องน้ำอะ

คือสิบสองมีนาคมนะคะ
มีนาคมปีนี้เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เลย

ที่ตัวกับที่ขา

ไฟไปไหม้ที่ตู้เสื้อผ้า
และสักพักก็ไหม้ตะกร้าแปลง

สิบสามมีนาคมทุกอย่างปกติ ไม่มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น สิบสี่มีนาคมก็คือเมื่อวานนี้มีเลือดหยดสองจุด หยดใส่ฝาหม้อหยดใส่พื้นที่อยู่ใกล้ๆสักพักเหมือนเดิมไฟไหม้ไฟไหม้แปรงซักผ้าตำแหน่งเดิม ใครับ นห้องน้ำเหมือนกัน แล้วก็ไปไหม้ที่หิ้งพระในห้องโถงด้วยนะคะ
สี่ทุ่มไฟไหม้ตู้เสื้อผ้าอีกรอบหนึ่ง มาอยู่ได้สามวันอะเนี่ยเกิด เหตุการณ์แบบเนี้ย ช่วงเวลาที่เกิดเหตุแต่ละครั้งเป็นช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มค่ะอืม
จนคนในบ้านเขาบอกว่าเขาสลับเวรนั่งเฝ้าเพราะกลัวไฟไหม้บ้านกลัวจะเกิดอันตรายค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกไฟไหม้เนี่ยนะคะก็มีตู้เสื้อผ้าสองใบเสื้อผ้าผ้าห่ม หมอนไม้แขวนหิ้งพระทุกอย่างที่ถูกไฟไหม้นี่ออกมา กองไว้นอกบ้านครับ
ลูกสาวคนโตของบ้านนี้นะคะอายุยี่สิบเอ็ดเธอบอกว่าหมอปลามาช่วยหนูหน่อย

แรกมันจะมีเลือดหยดลงมา หยดลงมาทุกวัน หยดใส่ที่นอนผ้าห่มอะไรอย่างนี้
คือยังไม่หยดใส่ตัวน้อง แล้วพอหลังจากนั้นมาไฟมันก็ลุกขึ้น
ลุกขึ้นได้ประมาณสองวันก็ว่าท่าไม่ดีแล้วก็เลยย้ายของมา
ย้ายของมาก็คิดว่ามันจะดีขึ้นพอมาทางนี้ยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ
เป็นทุกวันอย่างนี้เลย ไม่มีวันไหนที่ไม่เป็นเลย
ไปมาหมดทุกทางแล้วค่ะเขามาทำอะไรให้ก็ไม่หายค่ะ
ไม่หาย ใช่ ไปทุกที่แล้วค่ะ
แล้วถ้าเกิดหมอปลาดูอยู่อยากอยากให้หมอปลาช่วยอะไรยังไงครับ
ก็อยากให้ช่วยแบบ มาดูให้หน่อย
ใช่ค่ะเพราะว่าคือแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าก็เคยไปเที่ยวเล่นที่บ้านหลังนี้นะคะ
เคยเห็นกับตาเลยเคยเจอเลยอยู่ดีไฟลุกพลึบขึ้นมาเคยเห็น
แล้วน้องคนเล็กที่อายุสิบเอ็ดที่ถูกเลือดหยดใส่
เพื่อนบ้านก็บอกว่าน้องเขาก็เหมือนมีอะไรพิเศษ
บางครั้งก็จะมีเลือดหยดลงมาที่ลูกสาวเขาก่อน ตามแขนตามขาตามหัวแม่
เช้าอะไรประมาณเนี้ย อืมหลังจากนั้นก็เกิดเพลิงไหม้เลย อืม ใช่ แต่เด็กนี่เขาจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีไฟไหม้
มันมันจะรู้ก่อนแค่มันมีอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนอะ
แล้วก็จะมองเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น
เห็นคืนนึงก็สี่คนห้าคนหกคนอะไรของเขานี่แหละ
นี่ค่ะเราก็ได้คุยกับลูกสาวคนโตกับเพื่อนบ้านกับลูกพี่ลูกน้อง
แต่เจ้าของบ้านนะคะนายเรวัตกับนางจันเพลเนี่ย ยังไม่เจอนะคะ
อุดรธานีค่ะที่เดินทางไปอุดรธานีก็เพราะว่า
ไปหาอาจารย์ให้มาช่วยแก้ปัญหาค่ะ
วันที่นักข่าวของเราไปวันนี้ก็เลยไม่เจอ
ก็ทั้งคู่เชื่อว่าเป็นศัยศาสตร์นะคะ
ก็ฝากไปถึงหมอปลามือปราบสัมภเวษีช่วยหน่อย
ครอบครัวหมดเงินไปหลายหมื่นบาทแล้วนะคะ

นี่ยังไม่รวมข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกไฟไหม้เสียหายไปด้วยนะคะ
คือเพื่อนบ้านพอรู้ข่าวนี้ก็มาที่บ้านหลังนี้
เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นจริงนะ
เห็นไฟลุกพลึบแบบไม่มีสาเหตุจริงก็ยังงงว่าไฟลุกได้ยังไง
เช่นในห้องน้ำแปลงขัดห้องน้ำแปลงสีฟันเนี่ย
มันเปียกนะอืมตอนที่ไฟลุกอะแล้วไฟลุกได้ยังไงเออ
นักข่าวของเราก็เลยไหนก็ไปแล้ว
นี่เห็นไหมมันมันลุกอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ใช่ใช่ นักข่าวของเราบอกว่าอะเดี๋ยวนั่งรอ
รอดูซิว่าเลือดจะหยดลงมาไหม

แต่ก็พยายามมองไปบนเพดานแหละว่ามีรูรั่วอะไรไหมที่แบบเป็นรอยหยดของเลือดของน้ำของอะไรไหม
ก็ยังไม่เห็นอะไรที่เป็นต้นตอนนะคะ
เมืองต้นก็ต้องตรวจสอบก่อนแหละว่าใช่เลือดหรือเปล่าที่หยดลงมาเนาะ
อาจจะเป็นสีแดงแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำอะไรอะไรแบบนี้
คือที่อื่นที่เคยเจอที่เคยเป็นข่าวเนี่ยคือมีแต่ไฟลุกไหม้
ใช่แล้วก็มีการตั้งกล้องดูแล้วก็รู้สาเหตุไง
อันนี้มันมีหยดเลือดด้วยไงใช่ไหม
ก็มีท่านผู้ชมบางท่านก็บอกว่าก็ลองติดกล้องวงจรปิดดูไหม

คือจับไว้ตลอดเวลาเลยจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งทางหลักวิทยาศาสตร์นะ